ต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อค่ะ
ทำไมจู่ลุกขึ้นมาแต่งหญิงแบบนี้เนี่ยคุณ

เคยรับบทสาวประเภทสองด้วย
แฟนคลับก็เลยงงว่ามันชักจะยังไงกันแน่นะคะเนี่ย

ซุปตาตัวน้อยน้องอินเตอร์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวให้หนุ่มมัดเขาเคลียร์กันหน่อยค่ะ
พักหลังก็จะเต็มเรื่องแบบนี้มาก

อีกเรื่องหนึ่งสุภาพบุรุษกับน้องอินเตอร์เป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้น้องเขาดังมากเลยเราแบบคุกคลีกับน้อง
โอ้ยน่ารักมากแล้วแบบเออเราเรารู้ตั้งแต่ วันอีฟตอนแรกๆ
เราเห็นพัฒนาการของเด็กคนนึงที่แบบเขาตั้งใจทำงานนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นห่วงแค่ว่าสุขภาพน้องแบบ
การพักผ่อนอยากให้น้องพักบ้าง
ก็ถือว่าเป็นซุปตาเด็กที่งานชุกงานชุมนะสำหรับน้องอินเตอร์
รับบทที่หลากหลายมากขึ้นตัวร้ายนะคะตอนนี้ หันมารับบทเป็นสาวประเภทสอง

แต่ไม่ใช่เก้งกว่านะจ๊ะเพราะเห็นว่าแววว่าคุยกับสาวนอกวงการอยู่นะคะ
คนนี้สาวไม่ขาดสาวไม่เคยขาด
ยังไม่เปิดตัวนั่นเองนะจ๊ะรอรอไปก่อนนะคะ